สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้นะครับ
ไปติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้หลังจากที่เซ็นสัญญากับซิโก้ไปแล้วในการคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่
มาวันนี้ครับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยจะเริ่มงานในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้
ตั้งแต่ชุดอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีไปจนถึงชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งทางสมาคมนั้นจะมีการประเมินสัญญารายปีแบ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกัน
มาเป็นโค้ชทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็คือรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี รวมถึงชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปี
ส่วนอีก สอง คนผ่านดีกรีอบรมโค้ชจากยูฟ่าและทำงานภายใต้ระบบเดียวกันครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยถึงการยกเลิกผู้จัดการทีมชาติไทยว่าสมาคมนั้นมีฝ่ายต่างประเทศที่ดำเนินการและประสานงานทีมโดยตลอด
ซึ่งที่ผ่านมานะครับทีมงานนั้นสามารถทำหน้าที่แทนผู้จัดการทีมได้
ทั้งการประสานงานการแข่งขันและการเดินทางจึงลดความซ้ำซ้อนในเรื่องนี้นะครับ
โดยเริ่มจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียที่จะบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่น
ส่วนทีมชาติชุดอื่นๆนะครับที่มีผู้จัดการทีมอยู่แล้วในขณะนี้ก็จะให้ทำหน้าที่ต่อไปจนจบภารกิจในแต่ละชุดครับ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะคนนี้ครับ
ธีรทรบุญมาทันได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงว่า
ไม่ได้เยาะเย้ยหรือว่าหาเรื่องผู้เล่นของคาชิมาอัตเลอร์
ที่เมืองทองยูไนเต็ดเฉือนชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งเมื่อวานนี้

เขาต้องการจะช่วยทีมด้วยการเหยียบย่าบริเวณจุดโทษ

เหมือนที่นักฟุตบอลต่างประเทศเคยทำกัน
ซึ่งสุดท้ายนะครับยูมาซูซูกิก็ยิงจุดโทษพลาด
ส่วนจังหวะผูกพันกับยูมาก็ยืนยันว่า
เขานั้นแค่ก้มหัวก่อนที่จะถูกคู่แข่งดันตัวเข้ามา
ไม่ได้ใช้หัวโขกตามที่เพจหนึ่งนั้นกล่าวหาครับ